มาเอาใจช่วยน้องไดโนกันหน่อยพี่เบิร์ดปุ้ยจำได้หรือเปล่า
น้องไดโนที่ยืนอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ

มันเข้าเฝือกขาซ้ายยังไม่หาย

หลังจะหักเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมน้องไดโนมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนั้น

อยู่ตอนนี้หลังหัก

คนก็โอ๊ยเวรกรรมของน้องไดโน

เห็นไหมเนี่ยมันมีรอยแยกแบบนี้ครับ

เขาบอกว่าคาดว่าเป็นเพราะเรื่องของวัสดุแล้วมั

กแดดตากฝนอยู่นะขาซ้ายถูกชนก็ยังดามกันอยู่เลย
ยังไม่หายดียังไม่เอาเฝือกออกเลยนะฮะ

คุณสุภาพเป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
เดือนก่อนสังเกตเห็นทำไมมันมีรอยฉีกที่บริเวณด้านหลังของน้องไดโน

ก็อยากจะให้ไปซ่อมแซมดูแลมันหน่อย

ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะหักลงมา
แล้วจะไปทับลงทับรถอะไรแบบนี้
เดี๋ยวจะเสียหายกันไปยิ่งใหญ่โต
ก็ถามไปยังหอการค้าจังหวัดขอนแก่นบอกว่า

เพื่อให้มันคงสภาพที่สมบูรณ์ให้เร็วที่สุด
และในอนาคตอีกหนึ่งถึงสองปีข้างหน้า
จะมีการมรื้อไดโนเสาร์ตัวนี้ออกแล้ว
จรน้องจะหายไปแล้ว

ครับใกล้กับทางเข้าท่ากาศยานขอนแก่น
ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองขอนแก่น
เพราะว่าเขาก็ไปพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์เยอะแยะมากมาย
แห่งแรกของไทยแหละนะฮะแล้วก็ทำเป็นเอกลักษณ์ไว้แบบนี้
แต่ว่าอีกไม่นานจะไม่มีแล้วนะฮะเพราะว่าจะขยายถนนนะครับ
ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนอีกนะทีนี้